ฉันพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องร้อนในบ้านเรา
อีกสักเรื่องหนึ่งนะคะที่ปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์แล้วก็มีการเผยแพร่กัน
ก็คือเป็นบทสนทนาบนแอปพลิเคชันไลน์ที่มีการระบุว่า
ผู้ชายเนี่ยคือสสจังหวัดปราจินบุรีของพรรคก้าวไกล
แล้วก็ใช้ถ้อยคำในเชิงคุกคามทางเพศ
กับทีมงานหญิงของพักก้าวไกลนะอย่างเช่นชวนคุยเรื่องความต้องการทางเพศ
ออกมายอมรับนะคะว่าคนที่ถูกร้องเรียนเนี่ยคือมีมูลนะคะ
มีมูลแต่กำลังสอบวินัยว่าเข้าข่ายความผิดในระดับใด
คุณณัฐวุฒิบัวประทุมค่ะสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรค
และประธานคณะกรรมการวินัยของพักเก้าไกล

คุกคามทางเพศทีมงานหญิงของพักผ่านทางไลน์
จึงตั้งกรรมการสอบวินัยขึ้นมาหาข้อเท็จจริงนะคะ
รับว่าเรื่องนี้มีมูลแต่ต้องรอผลการสอบสวนว่าความผิดอยู่ในขั้นใด
ถ้าเป็นความผิดวินัยขั้นร้ายแรงจะมีโทษสองสถานค่ะ
ก็คือตัดสิทธิ์ที่พึงมีรวมถึงการไม่ส่งสมัคร
รับเลือกตั้งในครั้งหน้าแล้วก็การให้พ้นจากสมาชิกภาพของพักด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการอยู่ยังไม่สิ้นสุดนะคะกระบวนการ
แล้วก็ยังระบุกรอบเวลาไม่ได้
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังมีการกล่าวอ้าง
ถึงตัวบุคคลเอกสารและหลักฐานจำนวนมาก
ซึ่งคณะกรรมการสอบวินัยก็มองว่ายังขาดพยานหลักฐานอีกหลายประเด็น
ซึ่งนักข่าววันนี้ก็ตั้งคำถามบอกว่า
กรณีความผิดของพักอื่นพักก้าวไกลมีปฏิกิริยาเรื่องนี้รวดเร็ว
แต่ทำไมพอเป็นของก้าวไกลเองทำผิดเรื่องนี้ทำไมช้าจัง
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีการมันมีการพูดถึงมาก่อนหน้านี้
ระยะหนึ่งแล้วด้วยนะคะซึ่งคุณนัทธวุฒิเนี่ยชี้แจงบอกว่า
เป็นเพราะว่าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานแต่ละกรณีไม่เหมือนกัน
แต่ยืนยันว่าดำเนินการไปตามข้อเท็จจริงอย่างแน่นอน
เรื่องนี้ก็สังคมก็จับตาดูอยู่นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของสส นะคะที่ถูกร้องเรียนด้วย
แล้วก็คนที่เป็นผู้เสียหายในกรณีนี้ก็เป็นทีมงานของพักด้วยนะคะ
ครับนะครับเดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับ